อันนี้มีข่าวเรื่องของดื่มน้ำมะพร้าวแล้วก็จะปึงปังกันไป

แล้วถ้ามะพร้าวมันออกมาลูกเหมือนมะละกอมันจะเป็นยังไง

มันจะปึงปังมากกว่าเดิมไหมล่ะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ยาวแบบเนี้ย เออคล้าย

มันจะมีน้ำมันจะมีกะลาไหมเนอะเราก็คิดในใจไป

เออนะฮะก็มันเรียวแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าพอออกมาชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยมะพร้าวมันต้องแบบศักดิ์สิทธิ์
มันต้องแบบว่ามีโชคมีลาบมาด้วย
ก็พากันไปนับผลมะพร้าวได้มาสิบเก้าลูกนะฮะ

ต้นนี้มันสูงสักสามเมตรครึ่งนะฮะมีอยู่สองทลาย
ประหลาดตรงที่ว่ามันก็ออกมาผลผลยาวคล้ายกับมะละกอ

นับไปนับมาได้สิบเก้าลูกครับนะฮะเป็นปกติหนึ่งลูกนะฮะ
แล้วก็เป็นมะพร้าวที่ออกมาแต่ว่าแก่แล้วอีกหนึ่งลูกนะครับ
คนที่ไปเจอเนี่ยคือนางอำภาวันคุ้งลึงอายุสี่สิบห้าปีครับ
เป็นชาวบ้านตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนพึ่งที่ราชบุรี
เขาบอกว่าตอนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย
เขาก็เข้าไปช่วยมีชาวบ้านป่วยเป็นมะเร็งนะฮะ
เขาก็เข้าไปก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน
ตอนนั้นคุณอำภาวันก็เดินไปทำไมมะพร้าวมันออกลูกแบบนี้
ก็เลยถ่ายลงโซเชียลคนในโซเชียลเห็นก็แชร์กันไปแชร์กันไป
ก็เป็นเรื่องราวที่ตื่นตกใจกันไปว่าเออมันก็แปลกดีนะฮะ
เจ้าของต้นมะพร้าวเขาบอกกับคุณอำภาวันบอกว่ามะพร้าวต้นนี้มันออกแบบนี้ตลอดนะ
แต่พอผ่าดูแล้วเนี่ยเหมือนที่พี่เบิร์ตกับปุ้ยถาม
มันมีเนื้อมีกะลามีน้ำไหมมีเออ
มันมีน้ำมะพร้าวเหมือนมะพร้าวปกติมีเนื้อให้ขูดกินปกติ
เพียงแต่ว่าลูกที่มันออกมามันคล้ายมะละกอมากกว่ามะพร้าวเท่านั้นนะ
บางครั้งต้นมะพร้าวมันจะออกลูกแบบนี้เต็มต้นเลยชาวบ้านก็
เขาบอกว่าเขาก็หลายคนก็ปลูกกันมันก็เป็นแบบนี้นะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนี้เหมือนกันไม่มีต้นไหนออกมาได้แปลกเท่ากับต้นนี้แหละนะฮะ
อาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมความผิดแปลกของมันก็เป็นได้นะครับ
คุณอำภาวันที่เคยไปเจอเขาบอกว่าหลังนำคลิปนำภาพลงเอาไว้
ก็มีคนไปสอบถามกันเยอะว่ามะพร้าวจริงหรือเปล่า
มีกี่ลูกเขาก็นับให้ตนต้องคอยตอบคอยตอบกันไปนะฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ตีเป็นเลขต่างนานามันมีสิบเก้าใช่ไหม
มันมีสิบเก้าลูกมันมีสองเครือคนก็เออสองหนึ่งเก้าอะไรแบบนี้
เขาก็ตีกันไปแล้วแต่จะเอาไปเสี่ยงโชคนะฮะเผื่อจะมีโชคในวันนี้ละกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อสู่บุคคลนะครับ